เรื่องของความเชื่อเดี๋ยวจะพาไปเมืองลุง

พากันลงไปที่แดนใต้นะ
ไปดูกับหินที่มันมีรูปร่างแปลกประหลาด

เผื่อได้โชคได้ลาบกลับมาด้วย

ผมเองก็ไม่ไม่กล้าท้าลอง
ฟันดาบกันนะ ถูกคนไหมครับ
เห็นกับตาป่ะ

วัดเขาอ้อ ตำบลมะกอกเหนือ
อำเภอควนหนุน จังหวัดพัทลุง
มีเรื่องราวตำนานที่ถูกเล่าขานกว่า เก้าร้อย ปี
เป็นแหล่งวิทยาคมทางสายเวทมากมาย

ที่ได้รับการสืบทอดวิชากันมาหลากหลายรุ่น
อีกทั้งยังมีหินรูปทรงประหลาด
ที่ว่ากันว่าให้โชคให้ลาบแก่ชาวบ้านมานักต่อนัก

ล้วนเกิดขึ้นในสถานที่อันลี้ลับแห่งนี้

วัดนี้มีการแช่ว่านยาเจ้าอาวาสวัดก็ต้องมีเรื่อง
เชื่อว่าหนึ่งโรคไข้เจ็บหายหมด
แต่เกี่ยวกับอยู่ยงคงพันเรื่องที่ท่านคุณ
พันธรราชเดชอาจารย์ชมชัยคีรี
ช้อนยาใน ในโบสถ์
แล้วก็ออกมาลองลองคำฟันดาบกันนะ
ถูกคนไม่เข้าเห็นกับตามาเลย
เมื่อครั้งในอดีตการประกอบพิธีกรรมทางสายเวท
ก็มักจะทำกันภายในถ้ำแห่งนี้
ทั้งการปลุกเสกของขลัง

เพราะถือว่าในถ้ำแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คิดว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับผมเองก็ไม่ไม่กล้าท้าลองแต่เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์

จะมีเกจิที่ล้วนแล้วแต่เป็นที่เคารพและศรัทธาของประชาชน

แต่ถ้าพูดถึงเกจิอาจารย์องค์ที่โด่งดัง
ที่สุด คงหนีไม่พ้น

ผู้ที่อาศัยถ้ำแห่งนี้เป็นที่จำศีล
และบินทบาทผู้ที่เต็มไปด้วย
เรื่องราวปฏิหารมากมาย
แคร่ไม้ไผ่รูปหนึ่งให้แก

ผู้เท่าก็ไล่ผมว่าเดินทางนี้ทะลุไปทางฝั่งโน้น
มันเป็นปฏิหารหรือเขาใช้คาถาคมอะไรผมก็ไม่ทราบนะครับว่า
ที่แกเดินได้แต่ผมเดินมาแล้วมันไปไม่ได้พวกเรา

ล้วนแล้วแต่มาพร้อมกับเรื่องราวของความเชื่อ

มักจะเดินทางมาขอโชคขอลาบ
จากหินรูปทรงงวงช้างนี้
ข้างขวาถ้ำมันอันนั้นเป็นเป็นรูปธรรมชาติ
นะครับแต่ไม่ใช่งมงายนะครับ
ผมก็ไม่ถือว่าผมเป็นคนเล่นหวยด้วยไม่ไม่เคยเล่นหวย

แต่บางทีถ้าคนดวงดีเป็นรูปแล้ว

โดยเชื่อกันว่าผู้ใดที่ได้โชคลาภ
จะต้องนำกล้วยหรืออ้อยมาถวาย

งอกที่มีรูปทรงคล้ายงวงช้างนี้
คือพญาช้างอดีตชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า
ซึ่งฉัดทันก็คือช้างส่วนบรรพฤษก็คือภูเขา
และถ้ามองจากภายนอกมาไกล
ภูเขาที่โอบล้อมถ้ำแห่งนี้
ก็จะมีรูปร่างคล้ายกับช้างกำลังนอน
ทำให้คนสมัยก่อนจึงเรียกถ้ำแห่งนี้ว่า
ฉัตรทันบรรพฤษตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
เรื่องราวอันน่ามหัศจรรย์ของวัดเขาอ้อแห่งนี้
ยังมีอีกมากมายให้ค้นหา

ที่ตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนหนุนจังหวัดพัทลุง